สวัสดีค่ะ

เยอะ โอเค วันนี้คนเขาพูดถึงอะไรนะ

อยากมีคนทำอย่างนี้ให้บ้างจังเลยเนาะเขาตอนนี้เขาแฮชแท็กอะไรกันนะแองจี้

ตอนนี้ดังสุดคือไม่ได้ท้องจริงแฮชแท็ก เพราะรัก

โกหกเพราะรักมากวันนี้

คนเราโกหกก็มีเหตุผลที่เราต้องโกหก

คือจริงแล้วเริ่มต้นคิดเนี่ยก็ผิดสินห้าแล้วนะ

ถูกต้องค่ะดังนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะ
คิดก่อนที่จะทำอะไรทั้งสิ้น

ก็ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยโดนกระหน่ำยิงหลายนัดมากนะคะที่

เมื่อตอนตีสามครึ่งที่ผ่านมา
ร้อยตำรวจเอกสถาพรดวงดีก็เป็นรองสารวัตรสอบสวนที่สพเมืองนครปฐมนะคะ
ได้รับจ้างได้รับแจ้งว่ามีคนถูกอาวุธปืน
ยิงเสียชีวิตภายในรถที่หมู่ห้าเนี่ยนะคะอำเภอเมืองนครปฐมเลย
หลังจากรับแจ้งรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ

ดำเดี๋ยวก็นอนหลับคา รายการบ้า

แต่ว่าใช้เวลาไม่ใช่ไม่ใช่หลับทันทีฉันก็พูดเวอร์ไป
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถึงคิวเธอฉันจะปลุก
นี่คนตายเนี่ยนะเห็นในภาพเนี่ยนะคะ
พบรถยนต์หมายเลขทะเบียนกสามเจ็ดสี่สามราชบุรีจอดอยู่สภาพเนี่ย
หัวเนี่ยมุ่งเข้าเมืองนครปฐมแล้วกระจกแถบด้านซ้ายเนี่ยมี
ถูกกระสุนปืนยิงแตกล้าวทั้งบานเลยโดนไปหลายนัดนะฮะ
โดยบริเวณกระจกนั้นถูกเปิดออกเครื่องยนต์ยังสตาร์ทอยู่นะฮะ

ภายในพบศพนางสาวนพธรกนกเกษมโสพลอายุ ยี่สิบสี่ ปีเอง
ในสภาพนั่งเสียชีวิตที่เบาะคนขับสวมเสื้อผ้าอย่างนี้ค่ะ
เสื้อรัดรูปสีนวลเว้าหลังสวมทับด้วยกางเกงยีนขาสั้นก็เปรี้ยวเลยนะฮะ
แบบเป็นสาวสวยอะบาดแผลที่ถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่จมูก
ทะลุท้ายทอย อัดหน้าไงเธอเล็งหน้าเลยทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด ยิงยังไงยิงเข้าที่จมูก
แต่ที่เจอปอกกระสุนปืนเจอเจ็ดนัดแสดงว่ายิงไม่นับนะฮะ
ตรวจสอบภายในรถพบกระเป๋ายี่ห้อหลุยวิตตองวางอยู่บนเบาะในนั้นก็มีกระเป๋าสตางค์

นัดเดียวก็ไปแล้วล่ะเออวัดนัดเดียวก็ไปแล้วล่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ปรากฏว่าเขาไปเจอนี่ค่ะ ในมือถือผู้ตายเนี่ยก็ไปเจอข้อความที่เขาโต้ตอบกับผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เขาขับรถติดตามมามีความว่าที่มาเนี่ยที่ที่มานี่คืออะไรผู้ตายก็บอกว่ามาไหน
ออกมาคุยอยู่ไหนพูดซิผู้ตายก็บอกว่าอย่าให้ต้องไปไกลเลย
แล้วก็ย้อนไปย้อนมาผู้คนที่เป็นผู้ชายบอกให้ออกมาออกมา
คนนี้ก็บอกว่าออกไปเดี๋ยวเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่ต่าง
แล้วก็สรุปว่าออกไปคุยกันที่อื่น ผู้ชายก็บอกว่าพี่อยากคุยกับหนู
ผู้ตายบอกตรงนี้เกรงใจคนอื่นเคออกมาคือออกมาจากที่ใดที่หนึ่งอะแล้วก็ขับรถตามกันออกมาเนี่ย นะคะพี่แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็คงจะตำรวจสันนิษฐานว่าลงมาจอดรถคุยกันแต่คงไม่ได้เป็นไปตามที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการคือฝ่ายที่เป็นผู้ฆ่าเนี่ยก็เลยกระหน่ำยิงเพราะว่า อืม
จากการตรวจสอบนั้นผู้ตายมีอาชีพขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระแสตามอินเทอร์เน็ตอยู่ตอนนี้
มีครอบครัวแล้วแต่แยกทางกับสามีเก่าเป็นชาวจังหวัดราชบุรี
มีบุตรหนึ่งคนแต่ผู้ตายมาพักอาศัยในบ้านเกิดคือที่

ที่จังหวัดนครปฐมอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็เช็คภาพวงจรปิดที่ติดไว้ตามแยก
เพื่อแกะรอยเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
จากการถอดบทแชทเนี่ยพบว่าคนร้ายคือนายวรลบ
ห้วยพงทองหรือว่าเสียลบอายุ สามสิบหก ปี

ในทุนนอกระบบมีการนัดน้องเนิร์สเพื่อเคลียร์ปมรัก
เพราะเข้าใจว่าน้องเนิร์ดแอบกิ๊กกับแฟนของเพื่อน

จากนั้นตำรวจให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
และออกหมายจับนายวัลลบฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เกิดคดีเดียวกับเสียอ้วนดูสิ

จริงคุณลองนับดูว่าเดือนที่ผ่านมา

แต่เพียงแต่ว่าทำไมถึงได้ไม่
ทำไมถึงคิดสั้น แต่นี่คือกระหน่ำยิงนี่คือไม่ ทั้งทั้งเสียอ้วนและคนเนี้ยเนี่ยนายวรลบ
เนี่ยคือยิงเขาก็คือยังไงเจ็ดนัดตายแล้ว
คำพูดพ่อแม่เราที่เคยสอนน่ะเนาะ
ผัวเมียกันแฟนกันเลิกกันก็เป็นคนอื่น
เรื่องจริงนะคะ พ่อแม่เนาะก็อยู่จริง
ดูสิอยู่ดีไปยิงลูกเขาอย่างเงี้ย ก็นี่เขาผู้ผู้ใหญ่
พูดซ้ำพูดซ้ำแล้วบอกทำผู้ใหญ่ชอบเตือนอย่างเลยทำอะไรคิดหน้าคิดหลัง

มันคิดไม่ได้แล้วตอนนั้น มันคันอย่างเดียว ตอนนั้นมันมีแต่
ฉันพูดทั้งวันเลยเนี่ยเนี่ยไปหลงรักใครเขานะ

แล้วเข้าใจคุณนายสุภาเลยจริง
อย่างช่วงนี้เป็นดวงแบบดวงความรักดีเพราะว่าคนมาจีบสามสี่คน
คนเก่าก็กลับมาคนใหม่ก็มีเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มี
ก็เลยแบบมีคุณแม่เป็นไอดอลคือคุณแม่ก็พยายามหยุดที่ใครคนนึง

คุณแม่ทำไมไม่อยู่
ฉันพยายามที่จะฟังแกว่าแกจะพูดอะไรลงยังไงอะไรยังไง

เออเข้ากับเสื้อสีฟ้าน้ำทะเลเป็นสีชมพู

ไม่ถ้าสมมุติคนเราไปดึงหน้ามาแล้วโมดิไฟล์หน้ามา
แล้วได้คนรักขนาดนี้ก็น่าจะไปทำกันให้หมดเหมือนกัน

สินางเหี่ยวเฉามาตั้งกี่ปี

ฉันไม่ต้องการที่จะมีชีวิตแบบนั้น

ฉันเปล่านะ เพลงพุ่มพวงเปิดเลยค่ะ เขามาเอง นี่ไงคนก็ยังบอกว่าเห็นไหมมีคนแชร์เข้ามาทาง

กันตายทุกวันจริงแต่อยู่ที่ว่าทุกวัน
นี้มันเริ่มโหดร้ายขึ้นโหดร้ายขึ้นกันทุกวัน หนูถือคติที่ว่า

ทำไมต้องปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายเรา
แม่รักเรามาก

อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะ
อย่าได้แบบว่าผีผลาม
ต้องค่อยมีสติเป็นไป

ไม่ใช่ให้เขามีความหวัง
แล้วพอพวกมนุษย์ทั้งหลายพอมันผิดหวัง
มันก็จะแบบว่าไม่ได้ดั่งใจ
แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
บางคนรุนแรงก็ฆ่าเลย
เรา เป็นฝ่าย ผิดหวังเรา จะทำใจไงพี่ บางคนไม่รุนแรงก็แค่ด่าอ๋อ

ไม่ เอางี้ ไม่รักคือไม่รัก หมายถึงเขาไม่รักเรา

คือแบบว่าสุดมือสอยแล้วมันต้องปล่อยไป

ของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละคือเจ็บปวดใจ

เข้าใจคำนี้ไหมดังนั้นเนี่ยนะเวลาจะทำอะไรให้มันมีสติมากยิ่งขึ้น
ที่ฉันเสียดายมากที่ประเทศไทยมีพุทธศาสนา
แต่คนไทยไม่เอาไปใช้

ว่ากันไป จริงหนูอยากได้ครึ่งนึงก็พอแล้วขอเป็น
ขอแฟนไปสักแบบว่าจบปริญญาโทก็พอไม่ต้องดรเหมือนคุณแม่ก็ได้

มันไปอีกแล้วอะ หล่อด้วยคุณแม่ดูหน้าเด็ก
เน้นการศึกษาบางคน จบดรด้วย
ทำไมหล่อนทำไมคนอย่างหล่อนมีสิทธิ์กล้าหวังสูงขนาดนั้น

ไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะแค่แบบว่ายศถาบรรดาศักดิ์หรืออะไรนะ
ต้องเป็นคนดีและจิตใจดี
เห็นไหมล่ะ ถึงจะชนะ
เสาร์อาทิตย์ก็พาคุณแม่เที่ยวร่องเรือไหว้พระอายุทยาอย่างนี้
ตอนนี้เหรอ in love เหรอโอ้เลิศจังเลย เดี๋ยวเสาร์นี้ก็ไปภูเก็ตมีแล้ว
แองจี้ระวังไข่ฟักเป็นตัวนะอืมเห็นไหมล่ะเขา
เอาต่อนี่มาวุ่นวายเรื่องข่าวฉันทำไมเนี่ย

ไม่ต้องเลยพวกแกนั่นแหละมาเริ่มเองจะบ้าเหรอฉันอยู่ของฉัน
อ้าวกลับมาอีกสิ่งหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือจริง ๆ แล้วมันมีเกือบเหมือนหมูป่าพี่
คือหมูป่าสองขออนุญาตเรียกว่าเป็นหมูป่าสองด้วยกัน
ทีมกู้ภัยนะช่วยเหลือผู้ชายติดอยู่ในถ้ำเนี่ยห้าวัน
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ตำบลน้ำผุดอำเภอระงูจังหวัดสตูนฮะที่บ้านวังสายทองเนี่ย

จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณเขาหลังโรงเรียนบ้านวังสายทองที่น้ำผุดอำเภอระงูจังหวัดสตูลเนี่ย
ก็ได้ประสานกับชุดกู้ภัยร่มไซเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์เนี่ย
อีกแล้วสามสิบคนออกค้นหา

ผู้ที่หายไปเนี่ยคือคุณจีรศักดิ์เพชรประคองเนี่ยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
โดยหายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมฮะ
โดยชุดกู้ภัยแล้วก็ทีมค้นหาเนี่ยแบ่งกำลังออกเป็นสองชุด
ค้นตามถ้ำแล้วก็ซอกหินต่าง
ซึ่งอยู่สูงขึ้นไปนะพี่

ขณะที่ค้นหาอยู่บริเวณที่ถ้ำทุ่งสารี

ถามว่ามันมีเสียงออกมาจากซอกหินนั่นแหละในเขา

ลงไปในบริเวณดังกล่าวเนี่ยซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ย
เป็นซอกหินที่แคบประมาณตัวคนอะพี่

เพราะว่าซอกหินที่ขนาด

แล้วก็ในที่สุดช่วยออกมาได้ฮะ
โดยสภาพของคุณจิรษักเนี่ยสภาพเปลือยไม่มีเสื้อผ้า
แล้วก็อิดโรยเนื่องจากขาดน้ำขาดอาหาร
ติดอยู่ในนั้นมาห้าวันแล้ว
ร่างกายมีแต่บาดแผลถลอกเต็มตัวเลยที่มือ

จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลละงูเนี่ยนะฮะ

เขาบอกเขาดีใจมากที่สามีเขาปลอดภัย
ตอนนี้สามีมีสภาพอิดโรย

เอาจริงนะติดเชื้อพอสมควร
แล้วก็เขาพยายามถามสามีเขาเหมือนกันว่า

ยังไม่ยังไม่พร้อม ว่าหนีอะไร

แล้วทำไมเข้าไปติดอยู่ตรงซอกหินหินถ้ำนั้นได้ยังไง
โชคดีที่ปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ภรรยาเขาฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่
แล้วก็เพื่อนบ้านนะฮะทุกกำลังเลยที่
ช่วยหาสามีเขาเนี่ยออกมาตอนนี้
ต้องพักรักษาตัวขอให้แบบว่ามีแรงก่อน

ทำไมสามีของเขาต้องหลบหนีออกไป

ต้องขอบคุณทีมกู้ภัยเนอะเก่งเนอะ เก่งมากพี่แล้วอยู่ดีไปได้ยินเสียงแบบว่าเหมือน
ได้ยินเสียงคนตะโกนขอความช่วยเหลือ

ใช่คนที่หายไปหรือเปล่า ใช่
นำไปสามสิบคนปูพรมเลยนั่นแหละแต่ว่า

มาเรื่องราวดีบ้างดีกว่านะคะ

ใช่วันนี้วันทำไมเข้าถ้ำนะคะเขาทำเนียบ

ก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้นำคณะดารานักแสดงนักร้องเนี่ย
เข้าไปร่วมรายการเดินหน้าประเทศไทยนะ
ก็มีนี่มิวนิษฐา

บีน้ำทิพย์ฟิล์มธนพัฒน์
เข้าไปพบนายกรัฐมนตรีกันเลยทีเดียว
เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่มีชื่อว่า
รวมใจสร้างไทยไปด้วยกัน
นี่มีนั่นด้วยตั๊กมายุลา
ตั๊กหน้าตึงเท่าเชอปรางเลยค่ะ
นี่ตั๊กกี่ปีกี่ปีนี่นางเหมือนสตาร์ฟเอาไว้
หน้าตึงเท่าเชอปางหุ่นเสียมากคุณค่ะ
เหมือนเดิม
เราพบแพทย์เราไม่ต้องกลัว
โดยมีการเปิดตัวนะคะทางช่องทางประชาสัมพันธ์
งานปฏิรูปแล้วก็โครงการสำคัญของรัฐ
ในรูปแบบเว็บไซต์แล้วก็แมกกาซีนด้วย
นอกเหนือจากนี้ก็นำเสนอผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทย
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ได้มอบเกียรติบัติให้กับนักแสดงด้วย
เพื่อจะเป็นการขอบคุณที่มาช่วยรัฐบาล
ในการเผยแพร่งานของรัฐบาล
ทั้งนี้นายกท่านก็บอกว่ายืนยันรายการดังกล่าว
ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์
งานของรัฐบาลหรืองานการเมืองเนี่ยนะคะ
แต่ต้องการชี้ให้เห็นการเดินหน้า

ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ไม่ใช่ว่าการวางอำนาจ ยี่สิบ ปี
ตามที่มีการสร้างความบิดเบือนนะจ๊ะ
ยุทธศาสตร์ที่วางไว้ ถูกยี่สิบปีข้างหน้า
ไม่ใช่เขาจะอยู่ในอำนาจยี่สิบปี ไม่ใช่

จากนั้นเนี่ยทีมนักแสดงแล้วก็พวกศิลปินต่างนี้

ห้องประชุมนะคะคอรมอวันนี้มีคอรมอลซึ่งถือเป็นครั้งที่๒นะคะที่เปิดให้ดารานักแสดงเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาส เข้าไป ใช่ที่ พี่โป๊ไปไปเปิดประชุมไง
ถูกต้อง แต่เมื่อกี้เห็นบิ๊กป้อมด้วยนะฮะ
อ่าใช่ คณะทีมนักแสดงก็เปิดเผยภายหลังจากที่ได้เข้าไปแบบว่าพบปะนายกนะ
ก็บอกว่ามีความรู้สึกดีใจนะที่มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือนะฮะร่วมกับภาครัฐในครั้งนี้นะคะ
ในการทำประโยชน์ให้กับประชาชนแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ
ที่ได้เข้าไปเยี่ยมชมห้องประชุมของคณะรัฐมนตรีครั้งแรกด้วย เชื่อปังเชื่อปัง
ฟิล์มฟิล์มธนพัฒน์นี่เขาบอกอย่างนี้นะบอกว่ากับกับบีเขาบอกนะมีแซวนะฮะใน
ในที่ประชุมคอรมอว่า เหนื่อยไหมจ๊ะ เอ้ยเราก็อยากเข้าไปดูบ้างจังเลยเนาะ
รอวันเด็กสิคะ เหรอเราเราไม่เราไม่ใช่เด็กแล้วเราเข้าไปได้ป่ะ
ไม่เดี๋ยวคุณถ้าคุณทำซีซั่นสองก็ได้ไง อุ้มลูก
นี่เขาต้องใช้ดารากับทุกเสาใช่ไหมล่ะเขาจะใช้ดาราทุกเสา
อุ๊ยเราไม่เราแก่ไปแล้วเราไม่ได้ไปหรอก

ว่า แองจี้หล่อนจะไปญี่ปุ่นเหรอ?

วันนี้การบินไทยประกาศหยุดไปหลายไฟล์ทแล้วนะฮะ ตรงนั้นตรงนั้นเป็น
เขาเรียกว่าเป็นฝั่งเออถ้าไปอีกฝั่งก็ไม่มี
เอาอย่างนี้เดี๋ยวคนที่จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่น
จากวันนี้เราได้ข่าวกันว่าตัวเครื่องบินจะขึ้นราคาเยอะเหมือนกัน
ไปญี่ปุ่นเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งพายุเข้าญี่ปุ่นซึ่งหนัก
เหลือเกิดสนามบินเนี่ยประหนึ่งคลองเลยฮะเดี๋ยว

เดี๋ยวยังไม่ไป อุ้ยเหรอ

เพราะเดี๋ยวเราจะไม่ทันเวลาเพราะหลายคนรอข่าวของกัปตันเนาะ
หลังจากวันนี้โอ้โหนางสบายอกสบายใจแล้ว
แต่ไปดูข่าวสบายใจกันอีกสักนิดหนึ่งฮะ

เลือกมาทำไมล่ะข่าวข่าวงูเหลือมกินไก่ชน เมื่อวานเป็นตัวทอง

เป็นไก่ชนคุณแม่ไก่แบบไก่ชนเป็นไก่เศรษฐกิจ

ทำไมวันนี้ทำผมทำเผ่าดูเป็นผู้ชาย

ผมก็ดีอะหนูว่า เออแต่ก็ดีไงแต่มันดูเป็นแมนไง
มันไม่เหมือนแบบ ใสๆไงเพราะว่าอยากมีชีวิตใหม่ ค่ะอันนี้พี่รูทพี่รูท ข่าวใส่ไข่นี้ทำเองเหรอคะ พี่รถของคุณมดดำทำ

กลับมารุดเมื่อวานรุดหายไปไหนปล่อยฉันไปทำงานคนเดียว
นู่นไปสำเพ็งไปหาของทำหัวให้แองจี้

ไม่ไป ไปหาของทำหวยแองจี้
ไปนั่งเมาคุณแม่ให้กับเพื่อนรัก คือ เออตีกันยิ่งกว่า
เอ้ากลับมาที่จังหวัดกระบีหน่วยกู้ภัยมูลนิธิประชาสันติศุกร์
ที่อำเภอเหนือครองสี่คนตื่นเต้นมากคุณ
จับงูเหลือมขนาดใหญ่ ความยาวของงูเนี่ยสี่เมตรพี่ น้ำหนักเนี่ยสามสิบกิโลกรัม
เรื่องของเรื่องคือเข้าไป รัดไก่ชนในเล้าไก่ของนายพาดนะฮะ เมตร ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ชาวตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
นี่คุณดูสิ โอ้ my god.
คุณเจ้าหน้าที่ยังต้องใช้เวลาเกือบสิบ ห้านาทีนะกว่าจะจับได้สำเร็จเนี่ย Amiga,
เมื่อจับได้สำเร็จปุ๊บก็นำตัวมาขึงเพื่อที่จะวัดความยาวอย่างที่บอกแหละ
ไปวัดมาเนี่ยได้สี่เมตรก่อนที่จะจับใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยเขาเล่าว่าตนเองเนี่ยเลี้ยงไก่ชนไว้สิบตัว
เพื่อไว้จะชนด้วยนะพี่แถวที่ต่างจังหวัดแล้วก็ขยายพันธุ์
โดยขังไว้ในร้าวอยู่ห่างจากบ้านห้าสิบเมตร
ในขณะที่ตัวเองนอนหลับอยู่ก็ต้องตกใจ

ในที่สุดตัวเองก็หยิบไฟฉายไปส่องดูที่เล้าไก่

กำลังรัดไก่ชนของตัวเองเนี่ยจนตายไปหนึ่งตัว

แล้วก็กำลังจะเขมือบไก่ตัวที่เหลือด้วยนะ
ทำให้ไก่ทุกตัวเนี่ยร้องกันละงมเลยล่ะ
จึงไม่รู้จะทำยังไงตัวเองจะไปจับงูก็ไม่กล้า
สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือแจ้งหน่วยกู้ภัย

ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีงูเข้ามากินไก่เลยนะ

แถมยังรัดไก่ตัวปวดของตนตายไปแล้วหนึ่งตัวอีก
แม่บางทีตัวนับเลขเนี่ยอย่างคนที่ถูกหวยเก้าสิบล้านเห็นไหม

ต่างๆแล้วเขาก็จะซื้อ เลขไอ้เหล่านั้น อะก็เก้าสิบล้านไง จริงเหรอ

ใดคนยังมีความหวังเราก็ต้องเดินหน้านำเสนอต่อไปนะ

คนก็ทำอย่างพี่เขาหลายคนแหละแต่ว่าถูกรับประทาน
รับประทาน ก็ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคน

เมื่อกี้คุยเรื่องแบบว่าซื้ออะไรนะลอตเตอรี่แล้วก็ถูกนะ
สังเกตไหมว่าทำไมคนแบบว่ามีฐานะคนรวยเลย

เพราะว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่หรือถูกหวยหรืออะไรอย่างนี้
เป็นคนไม่เคยทำบุญมาก่อนตั้งแต่ชาติที่แล้ว

แล้วก็พอเวลาเขาถูกเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตดูสิหลายรายเนี่ยนะที่ถูก

มันก็จะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเงินก็จะหายไปเร็วขึ้น
แต่สำหรับคนที่แบบว่าทำบุญมาตลอดทำบุญมาตลอด
ชาติที่แล้วเนี่ยก็อยู่ดีมีสุขเหมือนอย่างนี้ไง

ไม่ต้องซื้อ ดวงความรักก็มา

นี่เข้าเรื่องอีนี่ไปเรื่องไต้ฝุ่นดีกว่า

เคลื่อนตัวเข้าฝั่งเกาะ ชิโกกุ ใช่ คือน้ำ
อันนี้คือน้ำทะเลที่มันตีขึ้นมาตีขึ้นมาอย่างนี้นะ มันต่างกับซึนามิวะเนี่ย
อยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศญี่ปุ่นนะเกาะชิโกกุเนี่ยนะก็
เมื่อประมาณใกล้เที่ยงที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ขณะนี้ทางการญี่ปุ่นได้ออกคำสั่งแล้วนะ
บอกให้ประชาชนทั้งหมดเนี่ยนะสองแสนแปดหมื่นคนเนี่ยนะ

ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ว่าเสี่ยงภัยอันตรายมากเลยทีเดียว
ฝุ่นเซบิเนี่ยนะคุณรู้ไหมมันเคลื่อนตัวจากภาคตะวันตก
แล้วก็ภาคกลางอบพยพไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
หลบภัยพายุใต้ฝุ่นที่ทำให้เกิดลมกระโชกแรงมาก
แล้วก็ฝนตกหนักจนอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ฉับพลัน
สรุปก็ ท่วม จริงๆเลยทีเดียวนะคะท่วมไปแล้ว

นี่คือสนามบิน นี่คือสนามบินนะ เอาที่ว่าริมทะเลวะ
ในหาดน้ำจากทะเลมันขึ้นมาหมดเลยค่ะ

เขาบอกว่าได้รายงานว่าเที่ยวบินเกือบหกร้อยเที่ยวในญี่ปุ่นต้องถูกยกเลิกกันไปเลย
รวมทั้งเรือเฟอรี่ด้วยนะฮะ

ถูกต้องหมดเลยหมดเลยไปได้ยังไงแล้ว
ไปก็ตายสิมันลงไม่ได้
แล้วก็มีทั้งรถโดยสารรถไฟ

ขณะที่รถไฟหัวกระสุนที่เรารู้จักกันซิงกันเซ็นนี่แหละ
ก็จะลดจำนวนเที่ยวที่จะวิ่งให้บริการกับผู้โดยสารค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเผชิญกับพายุ ไต้ฝุ่นเนี่ยเซบีเนี่ยนะคะงด
ไปนะฮะ นี่คือคลื่นนะฮะ นี่คือคลื่นที่มันกระแทกขึ้นมา แองจี้หล่อนไปตรงนี้เหรอหล่อนจะลงสนามบินนี้เหรอ
อันนี้โอซาก้าใช่ไหม เออ
แล้วก็เว็บไซต์ Japan Times เนี่ยเขารายงานว่า
เวลาเจ็ดนาฬิกาของเช้าที่ผ่านมานะ
ไต้ฝุ่นเซบีนี่นะฮะได้เคลื่อนตัว

คันไซโอซาก้า คันไซโอซาก้านี่แหละ
รู้ไหมเร็วประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง

เธออยากดูไหมรถปลิวเลยค่ะ
ขอบอกอย่างนี้นะคะ แองจี้จะไปไง

เรื่องชาวบ้านเขา

จะไม่ได้รายงานแล้วนู่นที่นู่นที่นั่น

คลื่นที่แบบว่ากระแทกสูงขึ้นมาแบบว่า

ใช่ถ่ายในรถแล้วเดี๋ยว

รถนี่ ความแรง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่รถแบบ รถหก

ความแรงของ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีรถนะที่วิ่งข้ามสะพานมา
โอ๊ยเกือบตกเกือบตกเกือบตกเกือบตก

ช่วงกลางสะพานอย่างนี้ลมจะแรงมาก
แรงมากมากฮะ

งจี้ไปเร็วสิเธอไปก่อนสิ
เขาบอกว่าเป็นเป็นกำลังแรงที่สุดเนี่ยนะคะที่เคลื่อนตัวเข้าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยในรอบ
งจี้จะไป ไอ้ตรงนั้นแค่สามสิบห้ากิโลเมตรแต่ว่าศูนย์กลางมันสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
คุณแม่แล้วเสื้อผ้าหนูเตรียมไปสุดเวอร์มากเลยนะ
วันศุกร์นี่เหรอ เดี๋ยวก็ให้มันมันอาจจะเคลื่อนไป
ไม่แน่เพราะพายุมันอยู่ได้๓๕วันอย่าลืม
พอพอมันเคลื่อนไปอย่างนี้ใช่ไหมพอพอเธอไปถึงเนี่ยเดินทางได้มันมีวกกลับมา

หนูจะเอาความแรงเข้าสู่พายุค่ะ อันนี้
เธอแน่ใจแล้ว การบินไทยเขาประกาศอยู่กี่วัน
เธอไปลงเกาะทางใต้หน่อยสิ เขาให้อัปเดตวันต่อวัน เอางี้นะ
ไม่ยากหรอกเอางี้ไม่ยากเลยเธอก็บินไป
ถ้าสมมุติมันไม่ได้จริงเขาก็วนไปวนมาไม่ได้จริงก็กลับ
เคยเป็นแล้วตอนสมัยไปที่ตอนฤดูหนาว
หิมะตกกระหน่ำ summer sale อยากไปดูหิมะเหลือเกิน
ก็บินไปบินวนอยู่นั่นน่ะวนอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ลงสักทีคนไปด้วยเขาก็ด่ากู
บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มาช่วงนี้
ว่าไม่ให้มาช่วงนี้มึงยังอยากจะมากันอีก
บอกแม่ก็อยากมาดูหิมะแล้วเป็นยังไงอะยังไม่ได้ลงเลย
จนกระทั่งแบบว่ามันหายไปก็ลง
พอลงไปเนี่ยขาวโพลนเริ่มแบบว่าลงแล้วมีแบบถลายนิด
ถลายแผลงเงี้ยอุ๊ยตายหาไม่เอาแล้วต่อไปนี้

อย่าไปช่วงนั้นด้วยประมาณวันที่ยี่สิบมกรา
แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พายุเข้า

ช่วงนี้อากาศมันกำลังจะเริ่มดีไงพี่กันยายน
กัญญาเดี๋ยวอีกต่อตุลามันก็จะเป็นไอ้เนี่ยอะไรนะ
จะบอกนะจะบอกนะคะว่า
จะบอกนะคะว่าในช่วงฤดูการเดือนนี้สิงหาใช่ไหม

คุณไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะเมืองไทย
ว่าหนึ่งยุโรปเนี่ยร้อนเป็นแบบสามสิบห้าสี่สิบเลยนะ
ไม่ไปอยู่บ้านเราก็ร้อนแล้ว
และฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้างเนี่ยนะเดินเที่ยวอะไรก็ไม่ได้ไม่สนุกเลย
จนกระทั่งหน้าเดือนนี้ขอให้หมดกัญญา
พอตุลาเนี่ยนะคุณเอ๋ยล้านลาเลย
เพราะว่าเขาจะรอเดือนตุลานั่นจำเอาไว้ใช่ไหม
ตอนนี้ท่านผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามาตกทั่วกรุงเทพแล้ว
ถูกตกแล้วเหรอข้างนอกตกแล้วเหรอ ตรงไหนไม่ตกส่งมาแล้วกัน
เพราะเท่าที่อ่านเนี่ยตกทั่วไปหมดเลยบางกอกใหญ่นู่นอะไรนะปากเกร็ดก็ตก
แฟนให้กำลังใจหนูด้วยนะถ้าหนูไป สุขุมวิทให้ให้ให้เดี๋ยวจะส่งไลน์ให้แต่ไม่จะได้รับ ให้กำลังใจหล่อนทำไม ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะแฟนทุกคนค่ะหนูจะไปรายงานสดให้
ฟังค่ะว่าเป็นยังไง หล่อนไปไปโอ้ตายแองจี้ เนี่ยกันยากันยานี้นะเนี่ยตุลาเนี่ย

ไง ทำไมเดือนนี้เขาไม่ไปทำอะไรกันเลยที่เกาหลีเขาไม่ไปซ้อมเต้นเลย เนี่ยพอ เลยเดือนนี้ไปเดี๋ยวเขาก็เริ่มไปกันแล้ว ตุลาพฤศจิกา อะ ไม่รู้ไป อะ ถ้างั้นมาฝากเรื่องดีๆเนี่ยนะคะ Asia Young Designer Award
เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องดีๆที่จะฝากชวนน้องศึกษาสถาปัตยกรรม หรือว่า
โครงการนี้เขาจัดยิ่งใหญ่ระดับอาเซียน จะจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้ว ปีนี้มีความท้าทายอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
ว่าเป็นอีกกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถให้นักศึกษาสถาปัตยกรรม
และการออกแบบตกแต่งภายใน
ได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบตกแต่งภายในอย่างยิ่ง
ที่มุ่งผลักดันให้ดีไซเนอร์ไทยรุ่นใหม่
ได้เปิดโลกทัศน์ก้าวสู่วงการการออกแบบระดับโลกอย่างมีคุณค่า

โดยวัตถุประสงค์หลักและเป็นวัตถุประสงค์เดียว
ก็คือสร้างโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่
ในการได้แสดงความสามารถในความคิดสร้างสรรค์

ทำให้ชาวโลกนะฮะได้เห็นว่า นักออกแบบ

มีโอกาสในการที่จะไปอยู่ในฟอร์ระดับโลกได้
ก็ได้เจอเพื่อนใหม่จากต่างประเทศครับ

ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนต่อไปครับ
แล้วก็สามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อย

มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่มีชื่อเสียงระดับโลก
เรียนรู้ด้านการออกแบบชนิดเข้มข้น

สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพัน
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน

แสดงว่าที่เราติดตามข่าวนี้กันมาตลอด

เมษาไปเล่นน้ำกันแล้วกินกัน

เรามีความสัมพันธ์ที่แบบ

ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เกิดจากผม
ผมขอรับผิดชอบ
ผมนั้นอยากลองเป็นผู้ใหญ่เอง

แล้วผมก็ได้ข้อคิดในการที่
ผมยังไม่พร้อมจริงที่จะสามารถ

ขอให้ทุกคนมาโทษที่ผมนะครับ
สำหรับเรื่องที่
มีเด็กอยู่นั้น

สิ่งที่ผมได้กระทำไปจริงครับ

เพราะว่าผมไม่สามารถปล่อยให้
สิ่งที่เกิดจากผมเนี่ย

ตอนนี้ก่อนเลยก็คือต้องพาไปฝากคันครับ
เพราะว่าผมเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กมาก
มากรวมถึงตัวของ มิ้งเองด้วย นั่นคือวันที่เท่าไหร่
ไห้คุณแม่แม่ สิบเอ็ดมิถุนาสิบเอ็ดมิ
นาค่ะ ส่วน ยี่สิบอะคือวันที่เขาบอกว่าเขาแท้ง คือ ยี่สิบ กรกฎาคมนะรายการข่าวใส่

เน็ตเริ่มจับพิรุษกันมา ไหน

ทำไมยังแบบว่าใช้ชีวิตล้านลาอยู่เลย
จนวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
เขาออกมาโพสต์ยาวเลยว่าเขาแท้งแล้ว

คราวนี้วันนี้สี่กันยายนอะไรเกิดขึ้นแองจี้
ไกลเกลี่ย สารนัดไกลเกลี่ย ใช่แล้วก็
ให้ตกลงกันก่อนที่จะฟ้อง
เราไปดูกันว่าวันนี้หลังจากที่เขาไปไก่เกลี่ย
เป็นรู้สึกเขาไม่ได้เจอกันเลยนะพี่

รับว่าผิดยอมรับว่าโกหก เรื่องท้อง ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้วิธีนี้อะคะ อืมคือ
คิดว่า มัน
ไม่รู้สิมันเป็นอะไรที่แบบคิดคิดว่า
คิดว่าเหตุผลนี้มันอาจจะทำให้เขาแบบ

แล้วก็พอ

พอกระแสมันออกไปแล้วเห็นเขาโดนด่า

แล้วก็ขอบคุณคนที่ยังแบบให้กำลังใจมิ้งอยู่

ก็ขอโทษอีกครั้งค่ะ อนาคตหลังจากนี้ล่ะคะเราเราคิดว่าเราจึงจะแบบสามารถ ใช้ชีวิตได้ต่อไปท่ามกลางสายตาของคนที่จะมองเราณตอนนี้ค่ะ ก็ต้องก็ต้องรับให้ได้
ถือว่า ได้สิ่งที่แบบต้องการแล้ว
ก็ทำให้แบบรู้สึกโล่งใจขึ้น
หลังจากแบบสิ่งที่มันแบบค้างอยู่ในใจมาแบบ

ก็มีทั้งสองฝ่ายเนอะที่บอกเราว่า

อะไรทำให้เรามั่นใจถึงตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการศาล?
ก็คืออยากรู้ความจริงแค่นั้นแหละครับ
โอ้ยเราก็ต้องแบบ เหมือน

สภาพจิตใจของเราเยอะพอสมควรครับ

หลังจากที่เอาจริงแล้วตอนนั้นที่เขาออกมาแถลงว่า

เอาอย่างที่เราบอกว่าท้องปลอมหรือแท้งไปแล้วเนี่ย

ฝ่ายพ่อแม่ ฝ่ายพ่อแม่เขาบอกเขาไม่ยอม
อย่างที่บอกว่าการไกล่เกลี่ยวันนี้เป็นยังไง

วันนี้เขาก็มากันที่สารอาญาเนี่ยก็ไกลเกลี่ยกันตั้งแต่เช้าตรู่เลย

เรื่องตั้งคันก็ไม่เป็นความจริง
ที่ทำไปก็เพราะว่ารักเขา

อยู่ในช่วงที่ไม่อยากจะเสียเขาไปว่ะ

ก็อยากจะขอขอโทษทุกฝ่าย
ทั้งตัวกัปตันพ่อแม่ของกัปตัน

เพราะอารมณ์โกรธของมิ้งแค่นั้นเองพี่จ๋า

นักข่าวเขาก็จี้คำถาม

มันคิดว่าเหตุผลนี้มันอาจจะทำให้เขารักเรา

ที่แบบว่าบอกว่าท้องเนี่ย

พูดความจริงไปเลยล่ะ คุณนักข่าวก็ถาม

มันยากอะค่ะ ไม่รู้สิ

พอโดนจับผิดก็กลัว

แล้วพออยู่ในช่วงที่เราได้คิด
เราคิดได้ว่าสุดท้ายความจริง

เอออึกอักอึกอักอึกอักอึกอัก

ก็เลยว่าตอนนี้ก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
คดีนี้จบหรือยัง

เกลี่ยไก่เกลี่ยแล้วก็ไม่ต้องขึ้นศาล

มิ้งก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว

แล้วก็ดึงพ่อเขาก็ดึงตัวลูกสาวเขาออกไปเลย

รักมากไม่อยากเสียผู้ชายไป

ชีวิตนี้เกิดมาเป็นผู้หญิงฉันท้องได้

ก็คงไปกินกันอย่างที่ผู้ชายเขาก็ยอมรับ

อันนี้มันมาจากละคร
หรือว่าละครเอามาจากเรื่องจริง โอ้

เพราะเรื่องจริงมันสนุกกว่าไง

ทุกวันนี้คนเราถึงบอกว่าอย่าให้โดนขุดคุยนะ

ใกล้ถึงวันวิวาแล้วหนายอดดวงใจ

จุ๋ยกับพุทธนะคะ

ผลปรากฏว่าทุกคนก็บอกว่า
เขาก็บอกว่าไม่ใช่มันเป็นการไปเที่ยวนู่นนี่นั่นต่างนานา
แล้วเราก็เก็บความทรงจำเอาไว้นู่นนี่เข้าใจไหม

ก็แบบนี่แหละทุกวันคือพรีเวดดิ้ง

ใครถ่ายรูปให้นางเนอะใครถ่ายรูปให้นางสวยๆนะเธอ

เดี๋ยวสี่ทุ่มสิบนาทีเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

เขาสามารถแบบว่าเหมือนแบบเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งเลยแหละ

จากที่ไม่เคยเชื่ออะไรเลยทำไมถึงเชื่ออยู่ดี

แม้กระทั่งดูว่าใครอยู่ในตัวเราหรืออะไรก็แล้ว